ทั้งเรื่องความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่แน่นอนครับส่งผลกระทบไปทั่วโลก
แล้วยังมีช่วงที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านลงมาเยี่ยมสื่อมวลชนด้วย
ติดตามการรายงานสดจากคุณทัศนัยโคตรทองนะครับ
ทุกอย่างเป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อย
แล้ววันนี้ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับมีการนำประเด็นสำคัญไปแจ้ง
ที่ประชุมรับทราบก่อนที่จะมีการร่วมลงนามกันวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งครับ
แต่ว่าสีสันไฮไลท์สำคัญของวันนี้เห็นทีจะเป็นอยู่ในช่วงของพักกลางวันครับ
เมื่ออยู่อยู่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ลงมาเยี่ยมกองทัพสื่อมวลชนที่ประหลักรอทำข่าวกันอยู่
สื่อไทยเองสื่อต่างชาติเองโดยที่ไม่แจ้งล่วงหน้าครับ
ทำให้หลายคนนั้นแตกตื่นตกใจไปลุมล้อมกัน

ท่านจะตอบอย่างไรไปฟังเสียงบรรยากาศช่วงนี้กันก่อนเลยครับ
นี่แหละครับก็ขอไม่ตอบคำถามอะไรแค่มาเยี่ยมเฉยๆนะครับ
คุณผู้ชมครับส่วนการประชุมในวันนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่เช้านะครับ
เป็นการประชุมในหัวข้อการเจริญเติบโตที่สมดุลครอบคลุมและยั่งยืนครับ
ซึ่งผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานการประชุม
เศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วก็เศรษฐกิจสีเขียวครับ
ในครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยด้วยครับ
ต้องการที่จะผสมผสานกันเพื่อปรับระบบเศรษฐกิจนั้น
ให้เจริญเติบโตต่อไปอย่างยั่งยืนแล้วก็สมดุลนะครับ
ท่ามกลางผลกระทบของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นทั่วโลกครับ
จากนี้ผู้นำทุกชาติต่างเห็นพ้องต้องกันว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อภาพรวมของเศรษฐกิจโลก
ทั้งเรื่องของอัตราเงินเฟ้อราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้น
รวมถึงเรื่องของการขาดแคลนอาหารและผลกระทบนี้ก็ทำให้เศรษฐกิจเสื่อมถอยด้วย
หลังจากนี้ประเด็นสำคัญต้องทำร่วมกันคือเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลครับ
เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงทั้งเรื่องของการค้าการลงทุน
และการติดต่อสื่อสารระหว่างกันอย่างมีประสิทธิภาพ
ทั้งหมดนั้นจะร่วมลงนามอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาทางออกร่วมกันในวันพรุ่งนี้ครับ
คือเรื่องของการยิงขี่ปนาวุธของเกาหลีเหนือในการยิงข้ามทวีปไปนะครับ
วงของการประชุมเนี่ยประกอบไปด้วยรองประธานาธิบดีของสหรัฐ
นะครับนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลีย นายกรัฐมนตรีของแคนาดา นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น นายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ และก็นายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์ครับ
โดยทั้งหมดนั้นขอประนามการกระทำของเกาหลีเหนือที่ยังคงเดินหน้ายิงขีปนาวุธข้ามทวีปไปตกในน่านน้ำเศรษฐกิจจำเพาะของญี่ปุ่น
นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับผลของการประชุมในวันนี้ในวันพรุ่งนี้จะมีการนำเพื่อไปร่วมกันลงนามอีกครั้งหนึ่ง
รวมทั้งเรื่องของ ปฏิญญากรุงเทพด้วยนะครับจะมีการลงนามกันวันพรุ่งนี้
แต่ว่าไฮไลท์สำคัญก็จะเป็นการถ่ายภาพจับมือร่วมกันจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เวลา เก้าโมงเช้าครับ
และผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ